แต่ว่าคนอย่างเราเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะสวยก็ต้องรู้จักแต่งนิดนึง

แต่งเติมกันไปเหมือนสุภาษิตที่เขาบอก
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ไปดูไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยคุณผู้ชม
งามเหมือนกันค่ะงามเพราะแต่งนี่แหละค่ะ

โอ้ ทำไมไม่นอนหน้าบ้านล่ะลูก

หนักจริงๆอะให้ตายเถอะ

คิ้วหนูเนี่ยมันก็สวยอยู่

โอเคอยู่นะ มา

เขียนคิ้วให้ซะหน่อยอยากจะเพิ่มความงาม
ให้กับน้องสุนัขสุดรักที่ชื่อว่าหยอง
หยอง จ้า หยอง หยองสะอื้นคุณเคยเห็นหมาสะอื้นไหม
หมาสะอื้นหมาหงอยหมาเศร้าหมาซึม
โดยเฉพาะหมาที่ถูกเขียนคิ้วหนาแบบนี้ค่ะ
มนุษย์ไม่เข้าใจเหรอว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้า
ที่สำคัญมันจะเอาหน้าที่ไหนไปคุยกับเพื่อน

นี่มันไปหาเพื่อนในฝูงเพื่อนไม่รับเข้ากลุ่มนะคะ

เออโดนไล่ออกจากกลุ่มอีก

แม่ก็แม่ก็ง้อไงเออหยองมันก็ดูดีอยู่
แม่บอกว่าสวยอยู่สวยอยู่แปลว่า

อันนี้เป็นศัพท์ที่รู้กันในวงการความงาม

นั้นไม่รู้จริงแต่เราก็อยากจะบอกเออสวยอยู่จริง